ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ร่าเริงสดใส
นี่ชุดคุณแม่ก็สวยนะสีสัน
คนนี้สวยยืนพื้นอะ ถูกนะฮะ
เอาง่ายวันนี้เรามาถึงยอดผู้ป่วยโควิดกันก่อนดีกว่า

ถึงบอกว่าต่อไปนี้แองจี้เราอย่าไปดูยอด

เนื่องจากยอดผู้ติดเนี่ยมันก็เหลือหมื่นกว่าหมื่นกว่า

ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยยังเกือบเกือบสามร้อยอยู่เมื่อเช้า
รู้สึกฟังฟังกันนะเขาบอกมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ สองร้อยกว่า

ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง คนนะฮะ

เราถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ

กราฟมันยังขึ้นอยู่นะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสามใช่ผมก็ถือว่าเยอะนะแม่

ให้เราดูยอดของผู้เสียชีวิต

ถ้ายอดผู้เสียชีวิตลดลง
แสดงว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้น

เอาจริงมันจะต้องลดเหลือหลักสิบหรือหลักหลัก

แต่ในขณะเดียวกันวันนี้มันก็เป็นสองอย่างไง
เพราะนายกเองเขาก็บอกเลยว่าวันนี้
มีมติเห็นชอบปรับระดับของพื้นที่สถานการณ์ย่อย

แล้วก็มาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิดสิบเก้า
ในจังหวัดควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดยี่สิบเก้าจังหวัด

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรารุ้นกันใช่ไหม
ที่เรารุ้นกันตลอดว่าวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ย
พวกเราจะได้คลายล็อกดาวน์กันไหม

เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติกันไหม โอเค

เธอไม่ได้เจอแม่มานานแค่ไหนแล้ว กูแม่ตั้งแต่สงกรานต์อะ

ขออดใจอีกแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรากลับไปเนี่ยกรุง
กรุงเทพของเราเรายังไม่รู้เลยใครติดไม่ติด

วันนี้ทางรัฐบาลก็ขอความร่วมมืออย่างนี้แองจี้
ขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการเดินทาง
หรือเดินทางเมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น

เชื้อในระหว่างการเดินทาง

เขาจะรับคนป่วยกลับบ้านกันแล้วนะ

ไม่ว่าจะเป็น ทุกคนเนี่ย

ขณะเดียวกันระบบขนส่งสาธารณะ

ทุกอย่างต้องเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไปลด ถูกต้อง

ครับนะฮะถ้าเป็นรถขนส่งมวลชนนี่ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่โอเคล่ะถ้าเราใส่หน้ากาก

เราเชื่อว่าเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ

เพราะว่าส่วนใหญ่ใส่แล้วมันพอมันไหลลง
หรือบางทีเลยออกจมูกมาหน่อยแล้ว
มันสบายไงเข้าใจเนาะแ ต่ถ้าเกิดอยู่บนรถรวมๆกันอย่างเงี้ยต้องต้องมีมีอือฮึ
เขาเรียกว่ามีวินัยนิดนึงเพราะมันอยู่กันนานเนอะอยู่กันบนรถนาน
คือเอาง่ายว่าวันนี้ระบบขนส่งผู้โดยสารเนี่ยขอแบบไม่เต็มร้อย

ขอสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับแล้วก็ห้ามรับประทานอาหาร
อันนี้คือความรับผิดชอบแบบหมู่ของคณะพวกเราเลยนะครับ
สำหรับอีกสิ่งหนึ่ง มาตรการสำหรับรถโดยสารรถตู้ระยะทางไกลเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเดินทางไปไหนคุณต้องเผื่อเวลา
เพราะสมมุติรถตู้ที่ไปต่างจังหวัดเขาขอว่าหยุดพักรถสักทุกสองถึงสามชั่วโมงได้ไหม

เพื่ออะไรเพื่อระบายอากาศอย่างเช่นคุณไปสมมุติจะไปอลัญญประเทศอย่างนี้
รถตู้ไปอรัญญประเทศเนี่ยขอหยุดหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่แบบรวดเดียวถึงอาจจะหยุดสักสองสามครั้งเพื่อให้ได้ระบายอากาศกัน
อาจจะจอดที่ปั๊มแล้วก็ลงแล้วก็โฟลว์รถนะฮะเปิดประตูหน้าต่างไป

ฮะ ดีไหม ฮะ
การบริการแนวทางทำงานของแรงงานให้กับซิลรูสนะครับ
เอาก็คือตามเหมือนเดิมนั่นแหละของตามแรงงานทั้งหลายเนี่ยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ถ้าสมมุติไม่เปิดคนจะตกงานกันเยอะมหาศาลจริง

อันนี้เรากำลังดูรู้สึกว่าการการผ่อนคลายครั้งนี้นะ
ห้างเปิดร้านอาหารเปิดแต่เรามีกฎที่เราจะต้องคุยกัน
วดเปิดไหมนะมดดำร้านนวดเปิดไหมอะ
ร้านนวดรู้สึกจะมีอยู่เปิดนะเปิดเฉพาะเอ่อ
เดี๋ยวจะแล้วค่อยไล่ให้ฟังทีละอย่าง
เอาอย่างนี้ร้านอาหารที่อยู่นอกอาคารหรือในอาคารเนี่ย
แต่ไม่มีเครื่องปรับอากาศร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำ
อะไรอย่างนี้ที่อากาศถ่ายเทได้อากาศโล่ง

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติร้านที่ไม่ได้ติดแอร์
คุณนั่งได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ

ครับร้านอาหารที่มีเครื่องปรับอากาศ
ถ้าปรับอากาศมีเครื่องปรับอากาศเนี่ยครึ่งหนึ่งพอ
ผู้ประกอบการเนี่ยต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกัน
ควบคุมโรคที่กำหนดไว้อย่างเคร่งคัด
สำหรับห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า
กิจกรรมที่เปิดได้แบบมีเงื่อนไขเช่นร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านแต่งผมเนี่ยเปิดได้
ไม่ได้แล้วคือต้องอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะครับร้านนวด เปิดได้เฉพาะนวดเท้า เป็นไงฮะ นี่
เอาละคลินิกเสริมความงามที่เราหากันอยู่เนี่ย

คลินิกเสริมความงามเนี่ยเปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้นนะ

แต่จะต้องเป็นนัดเคสบายเคส

ไม่ใช่แบบว่าเออแบบว่าจะไปนั่งรอเหมือนเมื่อก่อนไหม
มีการนัดล่วงหน้าได้เมื่อมีความพร้อม
หมายความว่าเปิดจำหน่ายสินค้าก็คือไปซื้อครีมซื้ออะไร

ร้านอาหารเปิดได้ตามเงื่อนไขของมาตรการ
ร้านอาหารมีเครื่องปรับอากาศก็อย่างที่บอกกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

กิจการกิจกรรมที่ยังไม่เปิดบริการได้แก่สถาบันกวดวิชา

ภาพยนตร์สปาฟิตเน็ตสวนสนุกห้องจัดประชุมจัดเลี้ยง
การเปิดกิจการกิจกรรมบางประเภทได้แก่ร้านเสริมสวยร้านนวด
แล้วก็แต่ร้านนวดขอเน้นว่าเฉพาะนวดเท้า
อีกอย่างหนึ่งคือสามารถใช้อาคารสถานศึกษา
โดยผ่านความเห็นชอบของผู้แทนกระทรวงศึกษา

สามารถเปิดใช้สนามกีฬา
สนามกีฬาสวนสาธารณะประเภทกลางแจ้ง

สนามกีฬาในร่มที่เป็นที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวก
แต่สถานกีฬาสนามกีฬาที่เปิดต้องไม่มีแอร์ อืม

แล้วก็ให้จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย

จากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือกรุงเทพมหานคร

สำหรับการฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยแบบไม่มีผู้ชมนะฮะ

โดยแจ้งให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทราบล่วงหน้าด้วย

วันนี้ยี่สิบเก้าจังหวัดครับ

จังหวัดเนี่ยยังเหมือนเดิมนะฮะ
แต่อาจจะกลับบ้านได้ช้าลงอีกชั่วโมงนึง

หลังจากสิบสี่วันเดี๋ยวค่อยมาคิดกันใหม่นะครับ
แล้วการเปิดกิจการให้ปลอดภัยด้วยหลักการ
สำหรับสถานที่เสี่ยงให้ใช้วัคซีน
โดยเกณฑ์เนี่ยเริ่มหนึ่งกันยายนนี้

ตอนเนี้ยหนึ่งกันหนึ่งกันยาก็คือแบบว่าคลายล็อกไปห้างได้ ซื้อของได้แล้วเนาะแม่เนาะ ก็ยังดีคุณแม่ ได้แล้ว ก็ยังดีนะร้านอาหาร ขยับได้แล้วเริ่มขยับขยับ เพราะว่าร้านอาหารเนี่ยทำให้รู้เลยว่า โอ้โหแรงงานตั้งเท่าไหร่แล้วนะเนาะจะได้มีงานทำ คุณแม่แต่ก็ยังบินไม่ได้ถูกปะแต่ก็
ยังบินไม่ได้การบินอะเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าสายการบิน
ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าระบบขนส่งสาธารณะ เอาง่ายๆคำตอบที่วันนี้เรา
จากรออยู่หนึ่งกองถ่ายยี่สิบห้าคนกลับมาได้หรือยัง อืม อ่าฮะ
คน ยี่สิบห้าคนกองถ่ายรายการทั้งหลาย ไม่เกินยี่สิบห้าคนใช่เขาบอกกลับมาได้
อะไรที่เคยอยู่รวมกันหมดเช่นเอ่อทำเสียงทำตากล้อง
มอนิเตอร์เขาเอาไปไว้นอกห้องตรวจหมดเลยแล้วก็จะเหลือไม่เกิน๒๕คน
แต่ว่ามีใบรับรองแล้วก็มีผลตรวจ เพราะว่าทุกรายการตอนนี้เราจะเห็นว่า
แบบว่าโอ้โหมัน พวกเราพวกเรากระทบกันหมดจริงนะ ก็แหม
ซูมถ่ายซูมซูมคนมันก็ซูมอะมันสำหรับแบบว่ามันก็แหมมันสำหรับออนไลน์อะ
เราทำทีวีจะมานั่งซูมกันอยู่ก็ไม่ไหวแล้วแล้วกองก็ไม่ได้เปิดกันมาพอสมควร
ละครบางกองเขาก็จะถ่ายแบบว่าเอ่อสมมุติมีมีมดดำกี่ฉาก อ่าฮะ
ดำเจอใครบ้างกี่ฉากเขาก็ทำมดดำก่อนแล้วก็ ปล่อยเซตนี้กลับอะ
เป็นต่อไปเป็น เป็นเซตไป อ๋อเป็นเซตไป ก็อาศัยการตัดต่อช่วยเอา
เพราะว่าจะไม่มารอแบบว่าฉากนี้แล้วไปฉากสามฉากสี่
ที่เหลือก็นั่งรออย่างเงี้ไม่มี จะ ปล่อยเป็นเป็นทีละปล่อยหนึ่ง ไม่มีรอ แล้ว
ปล่อยหนึ่งออกไป ก็คือเช้าบ่ายเย็นอะไรมาว่ากัน เมื่อวานนี้ก็เรื่อง
ผู้กำกับโจ้น่ะเห็นเรตติ้งแล้วของไทยรัฐนิวโชว์
รู้เลยว่าทีวีคืนชีพอีกครั้งหนึ่งน้ำตาจะไหลคนทำทีวีอย่างพวกเราอะ
เห็นเมื่อวานผู้กำกับโจ้ตอนแถลงข่าวโอ้โหเรตติ้ง
เรตติ้งกระจายเนี่ยมดเพราะคนติดตามทั่วประเทศ ไทยรัฐนิวโชว์
ชนะละครหมดเลยถูกต้องนะครับผมของเราก็ชนะเนอะ
ช่วงเวลานี้นะฮะมดก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยการบินเนี่ยบินได้นะ
ได้ใช่ไหมแต่ต้องมีผลตรวจโควิดตรวจโควิดนั่นเองถูกต้อง
นะครับขณะเดียวกันวันนี้สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเนี่ย
เขาได้เผยแพร่ข้อความระบุว่าสหราชอาณาจักรประกาศให้ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มประเทศสีแดงแล้วนะฮะวันนี้ ค่ะใช่ฮะ
ประเทศไทยของเราอยู่ในกลุ่มประเภทสีแดงแล้วถ้าสมมุติวันนี้เด็กนักเรียนจะต้องเริ่มเดินทางกลับไปเรียนหนังสือหนังหากันเนี่ย นะ
หากคุณนะครับมีแผนจะเดินทางไปประเทศอังกฤษตั้งแต่ตีสี่ของวันจันทร์ที่สามสิบสิงหาคมโปรดปฏิบัติตามดังนี้หนึ่ง
ผู้มีสิทธิ์เดินทางมาจากประเทศไทยเข้าสหราชอาณาจักรได้ต้องมีคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งคือหนึ่งมีสัญชาติอังกฤษหรือสัญชาติไอริชนะครับ
แล้วก็มีสิทธิ์พำนักในสหราชนาจักรรวมทั้งผู้ที่มีวีซ่านักเรียนนะครับหรือวีซ่าแบบว่า tier สี่ที่จะไปเรียนต่อที่อังกฤษนั่นแหละ
ราชอาณาจักรเนี่ยคุณสามารถเข้าได้ สองเนี่ยสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เดินทางเข้าประเทศอังกฤษเนี่ยจะต้องตรวจโควิดภายในสามวัน ค่ะ อืม
อันนี้คงเป็น เอ ที เค ไม่ได้ คงต้องเป็นแบบ พี ซี อาร์ อ่าไม่ได้ ใช่
คุณจะต้องไปตรวจแบบ พี ซี อาร์ เนี่ยครับคุณจะต้องตรวจไปก่อนสามวันก่อนเดินทางอืม
แล้วก็ต้องจองแพ็คเกจกักตัวนะฮะหมายถึงว่าคุณจะต้องกักตัวในโรงแรมที่รัฐบาลกำหนดให้
อ่าฮะ นะครับแล้วก็จะต้องแบบว่ากรอกแบบฟอร์ม passenger locator นะฮะฟอร์มด้วย
คือไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาต้องกรอกแบบฟอร์มที่เขาให้ด้วย เข้มงวดตอนนี้เข้มเลย
เมื่อท่านเดินทางถึงประเทศอังกฤษปุ๊บก็ต้องเข้ากักตัวในโรงแรมที่กำหนดไว้
รัฐบาลก็เหมือนเป็นเวลาสิบวัน รวมทั้งจะต้องตรวจหาเชื้อโควิดอ่าฮะ
ก่อนสองครั้งนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยจะรวมอยู่ในแพ็คเกจหมดเลย
แสดงว่ามันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มถูกต้องไหม ถูกใช่ครับ
จะไปก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไว้ด้วย ถูกต้องนะครับผมอะ
มาที่เรื่องราวอย่างที่น้องมดดำบอกเลยเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
คนตามกันทั่วประเทศเลยนะสำหรับเรื่องราวของภูมิกับโจ้นะครับ
นะฮะวันนี้นะฮะรองพบตรนะครับเร่งไขคดีครับภูมิกับโจ้
ชี้นะฮะยังไม่พบหลักฐานเรียกเงินสองล้านนะครับยัดเยียดข้อกล่าวหาไม่ได้นั่นเองนะฮะ
วันนี้ครับพลตำรวจเอกนะฮะสุชาติธีรสวัสดิ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีของภูมิกับโจ้แล้วก็พวกนะครับว่าจะมีการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมครับ
กับประเด็นที่สังคมเนี่ยสงสัยก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังนะครับหรือหากยังมีข้อ
สงสัยที่ต้องสอบเพิ่มนะครับก็จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้นะฮะซึ่งทิศทางการสอบปากคำ
เป็นไปได้ดีครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรม
จะส่งสำนวนนะครับไปให้กับส่วนกลางเป็นผู้ดำเนินคดี
รวมถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปให้ศาลด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นที่มีการเรียกรับเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย
เมื่อตรวจสอบแล้วยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับ
ถึงการสอบพยานก็ยังไม่พบนะฮะสิ่ง สิ่งที่ตรวจสอบในคลิปเนี่ย
ก็ไม่แตกต่างครับจากที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน
ฉะนั้นเนี่ยจะไปกล่าวหาหรือว่ายัดเยียดข้อกล่าวหาไม่ได้นะครับ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยได้มีการสอบปากคำนะภูมิกับโจ้ครับ
ก็ยังให้การเหมือนกับที่ให้สัมภาษณ์สื่อ
แต่การอ้างว่าจะไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียชีวิตนั้นเนี่ย
เคยมีคำพิพากษาในสารดีการในลักษณะเดียวกันนะครับว่า
ถุงเนี่ยห้ามนำมาครอบศีรษะนะครับโดยพฤติกรรมดังกล่าว
เป็นการกระทำที่เล็งเห็นผลนะครับส่วนกรณีของรถทุกคันที่ใช้ในการหลบหนี
ตำรวจมีข้อมูลรถทุกคันแล้วนะครับขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนั่น
วันนี้รู้สึกมีภาพวงจรปิดมา ที่ขับรถมินิคูเปอร์ไปที่ชลบุรี ถูกต้อง
ใช่ครับนะครับผมยืนยันไม่มีการช่วยเหลือใดทั้งสิ้นนะครับ
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะครับได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนโครคราม
หรือว่าทนายตั้ม โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัน
ที่เขาบอกว่ามันจะมีการศึกทนาย ถูกต้อง
ศึกทนายครั้งนี้คือตอนแรกมาเกิดที่รายการของคุณหนุ่มกัญชัยนั่นแหละ

คือทนายตั้มบอกเอ้าทำไมคลิปเนี่ยอย่างที่คุณหนุ่มเขาเล่าไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมแองจี้
ว่าคลิปเนี่ยที่จริงแล้วมันส่งให้ทนายตั้งหลายคน
ปรากฏว่าทำไมส่งให้ทนายเดชาทำไมไม่เห็นมีใครแอคชั่นเลย

แสดงว่าคลิปพวกนี้มันจะต้องหลุดมาตั้งนานแล้ว

แต่คลิปมาหลุดวันที่ยี่สิบกว่า
เขาก็เลยถามอ้าวรู้สึกคลิปจะหลุดวันพุธถูกต้องไหมฮะ

วันจันทร์ข่าวเริ่มมาเราลองย้อนกลับไปดู

เฮ้ยมีคนคนหนึ่งเอาขุม ตำรวจเอา

หัวคนขายยาจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ปรากฏว่าเขาก็เลยมีการแบบว่าทนายต้าทนายชื่ออะไรฮะ

เขาเลยอ้าวมันมีคนบางคนอะตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์หรือเปล่า

ก็คือไปเรียกกับผู้กำกับโจ้ครับ

เมื่อวานนี้นักข่าวก็ถาม

มีทนายมาเรียกเงินหรือเปล่ายี่สิบล้าน

มีเขาตอบสองประเด็นคือหนึ่งเอาเงินไปยัดพ่อเด็กหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะเขาบอกเขาให้ไปสามหมื่นบาทเป็นค่าช่วยทำศพครับผม
เขาถามว่าอ้าวแล้วมีการเอาเงินเนี่ยไปยัด
ทนายเนี่ยมาเอาเงินหรือเปล่ายี่สิบล้าน

เมื่อปรากฏว่าภูมิกับโจ้ว่ามีวันนี้เขาเลยไปแจ้งความ
ถูกต้องนะครับผมนะด้านทนายเดชาเนี่ย
ก็กล่าวว่าเดินทางเข้ามาแจ้งความนายสิทธาในข้อหามินประมาท
ด้วยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมนะครับ
หลังจากมีการโพสต์นะพร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อต่าง
โดยกล่าวว่าตนเนี่ยไปตบทรัพย์กับภูมิกับโจ้และพวก
ซึ่งตนยอมรับว่าได้คลิปมามาจริงนะฮะจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ก่อนหน้านายสิทธาเพียงสิบห้านาที

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทนายตั้มเนี่ยก็เพิ่งได้มานะครับ
สำหรับคลิปนี้ห่างกันสิบห้านาทีนะครับ
แต่ที่ทนายเดชาไม่นำเสนอเรื่องนี้เนี่ย
เนื่องจากคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนหรือว่าการตรวจสอบ

ทนายเดชาก็บอกว่าถ้าสมมุติเรารีบเอาคลิปมาเปิดเนี่ย
ผู้ต้องหาที่ทำที่แบบทำอยู่ในคลิปเนี่ยก็จะหนีไปก่อน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยยังไม่เอาคลิปออกมานะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยไม่หลังจากนั้นเนี่ยทนายตั้มเนี่ยก็เออเอาออกมาก่อน
ซึ่งหากนายสิทธามีหลักฐานยืนยันว่า
ทนายเดชาตบทรัพย์จริงนะครับผม
ให้เข้าแจ้งความดำเนินคดีได้ทันที
หากไม่เข้าแจ้งความก็เหมือนกับหมา

ส่วนกระแสว่าตนเนี่ยร้อนตัวเองไปนั้นเนี่ย

โดยหลังจากนี้จะเดินทางไปยื่นหนังสือที่สภาธนายความ
เพื่อให้ตรวจสอบมารยาททนายความของนายสิทธาด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้ล่าสุดในโหนกระแสนี่สุดเลย
เราไปฟังเสียงทนายทั้งสองฝ่ายเลยไหมฮะ

ตัวเองก็ได้หน้าหิวแสงไปนะฮะนะครับแต่ว่าความเสียหายมาตกกับผม
ทั้งที่ผมไม่ควรเปิดประเด็นคนแรก วันนี้เราพร้อมเดินดำเนินคดีเต็มที่เลยใช่ไหม
ที่แล้วครับไม่มีการยอมความครับเพราะว่านายสิทธาบอกท้าทายผมมาแจ้งความ
ผมก็เลยจัดให้นะส่วนนายสิทธาที่บอกผมเนี่ยว่าผมเนี่ยนะ
ตบทรัพย์ที่ตบทรัพย์เนี่ยนะครับต้องกล้าดำเนินคดีกับผม

จริงเป็นทนายความถ้าเกิดอยากจะพิสูจน์ความจริงนะครับ
ควรจะฟ้องคดีเร็วนะครับเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ย
พิจารณาว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับ
ที่มันมีตกทรัพย์ซ้อนตกทรัพย์ผมไม่อยากจะไปพิสูจน์ด้วยซ้ำนะครับ
ว่ามันมีจริงหรือเปล่าไอ้ตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยนะครับ
เพราะพยานหลักฐานผมก็มีนะแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะไปฟ้องตรง
ผมไม่ได้เป็นคนเดือดร้อนในเรื่องนี้นะครับคือผมมาเปิดคลิปเนี่ย
เพื่อต้องการที่จะเอาตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยมารับโทษนะครับ
นี่คือความมุ่งหมายของผมนะครับส่วนใครที่มารับเรื่องอะไรไปเนี่ย
ว่าตัวเองไปทำอะไรใครหรือเปล่านะครับ อันนี้มันเกิดจากการร้อนตัวกันไปเองนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยพูดว่าเป็นใครเลยนะ โอ้โหนี่

ใช่ครับนะฮะเพิ่งศึกมาแล้วก็เมื่อวานก็ไปเดินทางไปบ้านบ้านกกตูมด้วย
ไปด้วยอ๋อเพราะลุงพลใช่เพราะมีเรื่องคุณลุงพลอยู่

ได้ควบคุมผู้กำกับโจ้และหมวดต้องนะครับ
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะฮะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้คัดค้านการประกันตัวครับ
แต่ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาลจังหวัดนครสวรรค์
ว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่า
ถ้าไม่ให้ประกันตัวก็ส่งตัวเข้าเรือนจำกลางจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สำหรับสำนวนคดีตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำเอกสาร

เพื่อขอย้ายสำนวนคดีเจ็ดในตำรวจเนี่ยนะครับ
อุ้มรีดเงินพ่อค้ายาเสพติดเนี่ย
แล้วก็ใช้ถุงขยะสีดำเนี่ยคลุมศีรษะจนเสียชีวิตเนี่ย
เขาจะย้ายมาจากมาให้ที่กองปราบแล้ว
กองปราบปรามจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อไป
เนื่องจากก่อนหน้าที่กองปราบปรามเนี่ยได้เข้าร่วมสอบสวนมาตั้งแต่ต้น
จึงมีความเข้าใจกับสำนวนพร้อมจะขยายผลไปกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หากมีข้าราชการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมมากกว่านี้
ก็จะนำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนนะครับ

ก็ได้กำชับไม่ให้ญาติมายื่นคำร้องขอประกันตัวนะฮะ

เขาบอกไม่ให้ญาติมายื่นคำร้องขอประกันตัวเพราะยินดีจะเข้าสู่กระบวนการและชดใช้ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป

เมื่อเช้านี้ท่านผบตรก็ได้กล่าวไว้ว่าย้ายสำนวนไปทั้งหมดเนี่ยไปให้กองปราบได้จัดการนะครับทำสำนวนเอง

เรื่องระดับประเทศเนอะ
แต่ก็อย่างมดดำบอกอะเรตติ้งทุกช่องเลยตอนนี้นะ

เพราะว่ามันมีกระทบหลายส่วนมากเลยนะฮะแล้วมันก็มีเรื่องราวให้เราได้ตามต่อว่ามันจะเป็น เอาอย่างนี้ดีกว่า
เมื่อวานตอนแถลงข่าวทีวีมีกี่ช่องอะ

เพราะว่าตำรวจกับประชาชนมันเป็นเรื่องใกล้ใกล้ตัวไง

เหมือนกับใกล้กระทบกันได้อย่างนี้
ซึ่งก็มีคนถามอีกว่าเขาแบบว่าเฮ้ยวันนี้ทางข่าวเขาก็ไปดูกันเรานั่งดูข่าวไทยรัฐอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเฮ้ยหมวดโจ้ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายทรัพย์สินอะไรเลยคือคงยังไม่ได้ตั้งตัวจริง
หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไปเช็คกันที่บ้านว่ามีการเคลื่อนย้ายอะไรหรือเปล่า
มีการเอาทรัพย์สินอะไรเพราะว่าบ้านผู้กำกับเขาต้องเรียกผู้กำกับใช่ไหมฮะ

ครับเพราะว่าเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งก็กลับบ้านมาแค่สองวันเองเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ค่อยเพราะว่ากลับไปก็มีแค่คนงาน
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักฐานอะไรก็ต้องอยู่ครบอยู่ที่บ้านอยู่นะฮะ
มาเรื่องฝนฟ้านิดนึงนะคะ วันนี้ก็เริ่มตกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ อือฮึ
เอาล่ะค่ะที่พัทยาอันนี้ตกน้ำทะลักท่วมถนนสุขุมวิทนะ
รถเก๋งรถอะไรก็ขับลุยน้ำกันมิดคันเลยนะคะ

เพราะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นที่หลายพื้นที่เนี่ยเกิดน้ำท่วมเนาะ
ตั้งแต่ถนนสุขุมวิทขาเข้าถนนสุขุมวิทขาออกช่วงพัทยาเหนือ
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะท่วมนะและรถเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปได้เลยนะคะ
แล้วก็มีอีกหลายจุดที่น้ำทะลักเข้าไปท่วมในบ้านเนาะ
ทิเช่นเนาะหมู่บ้านภายในซอยวัดตะโลนะน้ำท่วมถึงระดับเอวค่ะ
ทำให้ข้าวของในบ้านเสียหายเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเก็บไม่ทันมันมาเร็วมากอะนะคะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะชาวบ้านก็ทำการตัดไฟด้วยเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยท่วมปลั๊กไฟ
อันนี้ก็อันตรายก็ต้องใช่ค่ะหนูแรงนะดูสิแองจี้นึกว่าน้ำตกอะ
แล้วมันเป็นที่ลาดลงมาด้วยฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ นี่บางละมุงนะครับ ค่ะคุณ นี่
ยังไม่แค่นี้นะคะทางนี้กรมอุตุเนี่ยก็แจ้งเตือนว่าร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนี่ยก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศกัมพูชา ครับ
ประกอบกับว่ามีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็ฝั่งอ่าวไทยด้วยนะกำลังปานกลางทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะอะไรที่ย้ายขึ้นไปสแตนบายที่สูงไว้ได้ก่อนก็ควรทำไว้ไม่ท่วมก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายจ้า
น่ากลัวเหมือนน้ำตกเนอะ แต่ไม่ของเขาจะเร็วเพราะอะไรไหมมันลงทะเลได้ ลงทะเลแล้วเขาเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ แต่แต่พัทยาตลอดรู้ไหมจะฝนตกอะไร
ใช่ค่ะ แต่ตก แต่มันจะลงทะเลง่ายไง ถูกต้อง เส้นโดยเฉพาะเส้นข้างหลังที่ติดกับทะเล ไม่หรอกเราไปสร้างตึกสร้างอะไรทางเดินน้
เหมือนตอนนี้พอฝนตกไปช่วงบ่ายเห็นเริ่มหลาย
ที่เริ่มมีน้ำท่วมแล้วเมื่อกี้ก็คือพยายามเกาะติดอยู่ แถวปลาจงปลาจีนก็เยอะแม่วันนี้ ท่วมแล้วค่ะน้ำเยอะมากแม่ รอการระบายเนาะ ท่วมไหม โอ้แสดงว่ามาจริงนะ
ก็นู่นน่ะจะตกถึงที่สามสิบนู่นน่ะ ค่ะ ไม่แต่ เราก็แห้งแรงมานาน พัทยานะ
สมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนะถ้าได้ไปพัทยานี่เป็นอะไรที่ ที่สุดแล้วเนอะ
เนอะไปเดิน street walk ไปโอ้ยมันในความเป็นเรานะมันแหม
มันเหมือนไปเมืองนอกอะแล้วดูเดี๋ยวนี้ดิไม่รู้เมื่อไหร่นางจะฟื้นนะ
พัทยา อืมนะเพราะฉะนั้นก็หมดโควิดก็น่าจะฟื้นได้นะครับ
เอ้าช่วงต่อไปงมงายสตอรี่ ไม่ใช่งมงายมดความหวังหมู่บ้าน
ความหวังใช่ไหมฮะ มันจะออกเมื่อไหร่วันอะไร ใช่ครับ อะไร
วันที่สามสิบเอ็ดไงครับ ตรงกับวันอะไร ตรงกับวัน วันที่หนึ่ง
วันเริ่มมาตรการคลายล็อกในวันที่หนึ่งกันยาไหมอ๋อเราก็นั้นเลย
ตรงกับวันที่วันพุธ เราจะเริ่มเอามะพร้าวเสียนพญานาคมาวันนี้เลยเหรอ วันพุธ
เอามาเลยฮะเอามาก่อนเลยเดี๋ยวใกล้มีอย่างอื่นอีกฮะ
ครับผมช่วงหน้าครับผมมะพร้าวเสียนพญานาคมาแน่ครับ วันแห่งความสุข
ค่ะ มาที่ความหวังหมู่บ้านกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะสูตรคำนวณต้องมาครับคุณผู้ชมครับ
ตีเลขมะพร้าวเสียนพญานาคหลวงพ่อเผยเนี่ยปลูกมาสองปีไม่ยอมโตฮะนะครับ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าพบต้นมะพร้าวแปลกนะครับมีรูปร่างคล้ายพญานาค
มีสีเขียวปนแดงครับบริเวณที่พักสงฆ์หนองหมากนะครับหมู่สิบเอ็ดตำบลย่านนรีนะครับ
นะฮะจังหวัดปราจีนบุรีครับจึงลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
เปิดเผยว่าได้เดินดูต้นไม้ริมสระน้ำครับแล้วก็เหลือไปเห็นต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง
ปลูกอยู่ริมสระน้ำเมื่อสองปีที่แล้วแต่กลับไม่โตเหมือนต้นอื่นครับ
เข้าไปดูใกล้ถึงเห็นว่ามีรูปร่างคล้ายใบแปลกครับ
มีคล้ายพญาหัวพญานาคลำต้นมีสีเขียวปนแดงนะครับผม
โดยต้นมะพร้าวดังกล่าวสูง สามสิบ เซนติเมตร
จากพื้นดินมีห้าก้านแอดแอด
หลวงพ่อได้ตัดตกแต่งดูอย่างดีนะครับ
ซึ่งส่วนตัวแล้วเชื่อว่าเกิดจากความผิดธรรมชาตินั่นเอง
หากญาติโยมที่ชอบความสงบอยากจะมาปฏิบัติธรรมหรือบวช
อยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ยินดีฮะนะครับหลวงพ่อเวลคัมนะครับ

สิบเซนติเมตรแอดแอดแล้วก็มีใบห้าก้านแอดแอดนะครับ
สามศูนย์ห้าห้าศูนย์สาม ถูกต้องนะครับหมู่สิบเอ็ดนะฮะตรงนี้
มันไกลแล้วมันไปไกลแล้ว

ลองดูแล้วกันเก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ทดไว้ในใจ
ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ข่าวที่คนโอเคล่ะ
ที่ไหนสมุทรประการไหม

ปรากฏว่าถึงขนาดว่าทหารเนี่ย

ป่วยก็คืออาจจะเป็นคนป่วยสีเขียว

เด็ดไม่เด็ดก็ลุกขึ้นมาตบตีกันด้วย

วันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคง

แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจค้น
ภายในโรงพยาบาลสนามสมุทรปราการรวมใจห้าครับ
เขาได้รับแจ้งว่าเมื่อคืนนี้

ทั้งการฝ่าฝืนคำสั่งนะครับ

ลักลอบส่งสิ่งของให้กับผู้ป่วยด้วย

เพราะมีปัญหาการทะเลาะวิวาสทำร้ายร่างกาย

ซึ่งก็ต้องตรวจค้นถูกต้องไหมครับ

สิ่งที่เจอคือบุหรี่ไฟฟ้า

คนที่ติดโควิดส่วนใหญ่บุหรี่ไฟฟ้านะ

เห็นตอนหลังเนี่ยคนใช้กันเยอะครับ
เพราะว่าตัวเองอะลูกน้องตัวเองอะ

พวกที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันติดโควิดนะ

และไอ้ถ้าสมมุติใครใช้บุหรี่ไฟฟ้าเยอะ

ซึ่งก็ได้สั่งให้มีการยึดเอาไว้แล้ว
วันนี้พันเอกกฤษณภานุนะฮะจำนงวง

เหตุที่ต้องนำตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง

เพราะว่าได้รับว่ามีปัญหาทะเลาะวิวาสตบตีกัน

ทราบมาว่ามีการพกเข้าไปเสพในโรงพยาบาลสนามด้วย

เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันมีอยู่
โรงพยาบาลสนามเขามีกล้องวงจรปิดอยู่

ส่วนคำถามที่คนก็ถามก็อ้าว
แล้วเซ็กหมู่ละท่านมีไหม อืม

ที่ผู้ป่วยหญิงเนี่ยไปนอนลงกับผู้ป่วยชาย

ยอมรับว่ามี

เขาอาจจะเหงาแล้วไปคุยกันเฉย
สองใจไม่เคยมีสองสามทีก็ว่ากันไป
รู้เขาอาจจะคุยกันเฉย
แบบว่าไปหาเพื่อนคุยกันมันต้องกักตัว

มันต้องภาพก่อนไหม ทำไมภาพชัดบ้างหรือภาพไม่ชัด
หมูได้ยังไง อ่าฮะ ไม่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าภาพของการใช้
ของยาเสพติดก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้คือภาพมัน

นะ อืม อย่างเงี้ย เขาไม่เห็นไงว่าเข้าไปอะไรหรือเปล่า อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าอ่ามาเห็นมาเป็นกลุ่ม แต่ว่าไปออกไปแล้วเนี่ยมันพ้นกล้องไปแล้วอาจจะจับไม่ได้ไง ใช่ ไม่ไม่เขาเขาไม่กลัวจะติดกันอีกเหรอ
หรือว่าเขาติดแล้วก็เลยไม่ เป็นสีเขียวเนอะ
ฉันว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวถึงบอกว่าผู้ป่วยสีเขียวไม่ได้มีอาการนะแองจี้
ถ้าสมมุติคุณตรวจเชื้อแล้วเจอเนี่ยมันเป็นผู้ป่วยสีเขียวไม่ได้มีอาการ
ครับ พวกหนักหนักคือสีส้มสีแดงอย่างเงี้ยอืม

เอาง่ายเด็กวัยรุ่นไปอยู่ด้วยกันหลายคน
ใช่แต่หมายว่านึกออกทุกวันนี้บุคลากรก็ไม่พออยู่แล้วต้องมาเอาบุคลากรมาตรวจตราต้องมาตรวจสอบ

เพิ่มงานเนอะ นะฮะ ไม่ทุกวันนี้ก็
ที่จริงก็ต้องคิดนะว่าเขารักษาให้มันก็จริงมากนะ
แล้วอาจจะมีคนอื่นที่มีอาการที่แบบป่วยมากกว่าเขานะ
เพราะว่าเอาจริงแล้วเขาบอกว่าโควิดที่ถ้าเราจะชนะมันได้คืออะไรรู้ไหม
นอนเยอะถ้าติดโควิดปุ๊บเขาบอกสิ่งหนึ่งอะ
หรือคุณรู้สึกว่าคุณไปมีโอกาสเสี่ยงปุ๊บนอนเยอะมันช่วยได้

ใช่หมอบอกว่าร่างกายมันจะซ่อมเราตอนเราหลับ

ถ้านอนน้อยก็ซ่อมน้อยก็พังเร็วว่า
อันนี้ก็คือพยาบาลก็ต้องดูแลจัดยาแล้ว
ต้องมาสังเกตดูเอ้าใครหายไปอยู่ทำไมอยู่ตอนนั้น
เตียงมันขยมขยมเอาเตียงกระดาษอะไรอีก

แต่เตียงกระดาษถ้าขยมเยอะมันก็พังไหม
ก็ใช่ไงแม่ก็ไปทำทำไมล่ะเตียงเขามีให้ให้ก็ดีอยู่แล้ว

ถามว่าเรื่องเซ็กคนก็ไปถามแกเนอะ
ไม่แต่คนเยอะขนาดนั้นมันจะทำอะไรกันได้อะมด

เขาอาจจะแอบไปทำในที่ที่มันไม่มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าไง
แต่หมายความว่าอาจจะนัดกันไปแค่รอบนอกอะไรอย่างนี้

รอบนอกจะไปไหนเขาก็กักบริเวณอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น

ห้องน้ำไม่มีกล้องตามไปถึงอยู่แล้วไง

เราอย่าไปอยากรู้เลยไหมรู้แต่ว่าวันนี้คือ

คือเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่ามีการไปนอนคุยกันจริง
แต่กินกันหรือเปล่าเนี่ยภาพมันไม่ชัด

ในโซเชียลเขายังบอกเลยในในแฟนเพจยังบอกว่า
ใช่ค่ะตอนนี้ฉันเคยแบบเป็น

ในห้องน้ำก็คือเป็นผู้ป่วยนะ
เขาบอกว่าใช่ค่ะตอนป่วยง่วงจะตายแล้วค่ะ

อืมแต่บางคนมันไม่เป็นอะไรเลย
คนที่ติดโควิดมันไม่เป็นอะไรเลย ใช่อาการน้อยไง
แล้วเหมือนไปเจอเพื่อนเจอฝูงเจออะไรกันอย่างนี้ส่วนใหญ่

เอาจริงที่ติดโควิดกันคืออะไร
กินเหล้ากันมาถึงเวลาก็เข้าโรงพยาบาลพร้อมกันหมด
ก็ไปอยู่ด้วยกันหมดค่ะสิบสี่วันนะเว้ยอืม

อต้องคิดถึงคนที่เขาแบบว่า อื่นด้วยเนอะ
ต้องคิดถึงคนอื่นเขาน่ะตอนนี้คือมันหนักจริงนะ

ตอนนี้ก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นอีก
ต้องขนาดเอากำลังกำลังทหารกำลังตำรวจมากันหมดเลย

มาที่ข่าวนี้นะคะทำเงินเป็นรายได้ดีทีเดียวค่ะ
เขาบอกว่าได้เงินมากกว่าแปดแสนบาท

วันนี้นะคะก็ยี่สิบเจ็ดสิงหานี่แหละค่ะ
เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวนะคะ

นะครับ น้องรัช หรือเปล่าน้องรัชหรือเปล่าผายลมทำเงินได้

ที่กำลังสร้างรายได้ให้กับผู้หญิงสาวรายหนึ่งนะคะ
เดือนละหลายแสนบาทค่ะ
ชื่อคุณลัสโบธนิสนะ
เผยว่ามีการติดต่อจากคนแปลกหน้าในอินเทอร์เน็ตนะ
ให้ช่วยผายลมหน้ากล้อง

ซึ่งเธอทำธุรกิจแบบนี้มาสามปีแล้วนะคะ
จนได้รับฉายาว่าเป็นราชินีผายลม

ยิ่งแก่นี่โหภูมิภาพ
ของพี่ผัดอาจจะไม่พลังไม่เท่าเขาหรือเปล่า

เพราะว่าเขามีเวอร์ชั่นให้เลือกหลายเวอร์ชันด้วย
เขาบอกว่าสามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์
ครั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนอะ

อาจจะหาเงินได้ถึง สี่พัน ดอลลาร์ต่อวัน

ต่อวันหรือราวหนึ่งแสนบาทเนาะจริง

ใช่ค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ
คุณรัฐก็ไม่เพียงแต่หันหันก้นมาผายลมนะ
เธอยังสามารถนะ เก็บลมลมผายของเธอ
ใส่ขวดคุณเพื่อเอาไปขายให้แฟนๆผู้ค้าอีก
สุดยอดเขามีหลายเวอร์ชันนะมด

นะฮะ มันเป็นอาชีพแปลกไง ถูกแล้วก็ อะไรกันเนี่ย เรื่องจริงเหรอ
เขาต้องการคือต้องการเสียงหรือต้องการกลิ่น

มันเป็นความชอบของคนที่เขารู้สึกว่ามันแบบมันแบบ
คนนี้เขาอยู่ในโซเชียลอะเขามาตดเนี่ย
เขาขายได้แล้วก็เขามีสามารถตดใส่อมยิ้มด้วยนะมดนะฮะ
ตดใส่อมยิ้มคืออมยิ้มเขามีเวอร์ชั่นให้เลือกว่าจะเอารสไหนยี่ห้ออะไร
แล้วเขาก็ผายตดใส่อมยิ้มแล้วก็ส่งไปให้คนที่
แล้วก็หนักสุดคือมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเอาชุดนะฮะรถไฟที่เป็นเครื่องเครื่องของสะสมของเขาเนี่ย
เอาไปให้เธอแล้วก็ให้เธอเนี่ยผายลมใส่ชุด ชุดสะสมนั้น
สมรถไฟเพื่อเก็บเหมือนกับคนซื้อกางเกงใน

พี่ว่ามัน อาจ ถูกต้องอาจจะเป็นความรู้สึกทางใจอะ เขา ดังมากกว่า
ที่บอกว่าเอออันนี้ได้เจิมแล้วอะไรอย่างนี้
ครับผม กระโปรงพลึบเลยนะ

เพราะแม่ไม่สามารถควบคุมการผ่านลมตัวเองได้เพราะมันจะแบบพลุดตลอด

นะฮะเออนี่เป็นอาชีพใหม่นะครับ

เขาเป็นอาชีพนี้เขาทำมานานเขาก็เลยดังทางด้านนี้ไง
คนก็เลยเข้าไปขอใช้บริการเขาเยอะไง

นี่ไงเขาบอกเนี่ยรายได้วันละราวแสนบาทเลยนะมดดำ

ไม่อะ แค่เราตดบางทีเราตดยังอายเลยนึกออกป่ะ
ไปตดแล้วได้เงินแสนบ้าเดี๋ยวนี้คนเราแปลก

ใครไว้ดาราผู้ชายที่ตึกเนี่ยแหละ

เนี่ยมีคนติดต่อมาซื้อตัวละสองสามหมื่น

มันบอกอุ๊ยมากกว่าค่าเล่นละครตอนหนึ่งอีก

เพราะว่ามีน้องในโซเชียลที่เขาเป็นยูทูบเบอร์

มันก็บอกว่าเนี่ยพี่มีคนซื้อจริง

แต่แค่อยู่ที่ว่าเราเป็นดาราด้วยนะ

ถูกต้องเพราะว่าบางคนสั่งทีสิบตัวอย่างนี้

เขาจะรู้ได้ว่าตัวนี้ใส่แล้วไม่ใส่แล้วอย่างนี้วะ
มาน้องมาโชว์ให้ดูเลยว่าวันนี้ใส่สีนี้นะ

ถูกต้องแล้วก็ส่งเป็นซิลแบบอย่างดีเลยอะ

โห
จริต ดัดจริตดัดจริต คุณแม่

ใครที่จะซื้อของมดดำคุณเตรียมตัวผิดหวังได้เลยนะ บ้ามีแต่เรา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาใส่ไข่กันต่อครับ

หมอฤทธิ์ ดู มดดำ

ฟังไม่ไหวนะแม่แม่

คุณแม่ก็ซื้อโฆษณาเพิ่มสิครับ

เอาล่ะเดินหน้าช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับหมอฤทธิเรืองฤทธิ์เนี่ยแหละ

แล้วแบบพี่มดอยู่เป็นเพื่อนหน่อยให้เล่นขับบอกฤท
ฤทธิ์ขับเฮาส์ฉันก็ไม่เคยเล่นมาตั้งนานแล้ว
ต้องมาเล่นอยู่เป็นเพื่อนฤทธิจนถึงตีสองตีสามอะ นะฮะ ครับ
แน่นอนฤทธิ์เรืองฤทธิ์เนี่ยร่วมกับทีมแพทย์แล้วก็อาสาสมัครเนี่ย
ผุดโครงการหมอฤทธิ์ช่วยโควิดเนี่ย
ล่าสุดเจ้าตัวเขาออกมาระบาย
ในใจเขาบอกว่าหยุดผลักภาระมาได้แล้ว
เราช่วยท่านท่านก็ต้องช่วยนะครับ

ไม่ใช่เห็นว่าเราช่วยได้ดีทำอะไรเองได้หมด

ท่านก็ส่งคนมาอ่านก็แล้วกัน
เสนอไปหมดแล้วยังเห็นเงียบอยู่เลย
ก็แจ้งให้กับประชาชนทราบเลยแล้วกันว่า
เข้าใจนะครับในบริบทแล้วก็แฮชแท็กหมอฤทธิ์ช่วยโควิด
คือเอาง่ายมันมีอีกหลายขั้นตอนซึ่ง

เริ่มจากเงินตัวเองก็คือมีพนักงานของที่คลินิก
ก็คือคลินิกที่เขาทำคลินิกเสริมความงามถูกไหม
เขาก็เปิดที่โรงพยาบาลนั้นเพื่อไปถูกก็ให้ไปรับยาถูกไหมคุณ
ถูกก็คืออย่างที่เขามา
เขาบอกทุกวันนี้เคสที่อยู่กับหมอฤทธินี่เยอะมากนะฮะ

ไม่ได้รับเงินทำงานจากรัฐเลย
เรายินดีช่วยรัฐโดยไม่เรียกร้องเงิน
แต่เรียกร้องให้รัฐดูแลผู้ป่วยอย่างทั่วถึง
ซึ่งระหว่างที่ท่านเพิ่มกำลังการดูแลเราก็ยินดีช่วย
เมื่อไหร่ที่ท่านดูแลทั่วถึงเราก็จะหยุด
ตอนนี้ภาคประชาสังคมอาสาสร้างเครือข่ายกันเอง
เขาทำกันเรียบร้อยแล้วมาดูแล้วขอบคุณให้เครดิตเขาก็พอ

จริง นั่นแหละก็คือ อนุโมทนาน้องฤทธิ์ด้วย

อีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องหนุ่มสอนรามเนาะ
ก็จะเห็นเวลาน้องหนุ่มเขาถ่ายรายการเสร็จทำงานเสร็จ
เขาก็จะอยู่แต่กับลูกเนอะแล้วทุกวันนี้เขาก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เนี่ย
ลูกเขาจะพูดปรากฏว่าเขาบอกคำแรกมาแล้ว
ดีใจเลย คำว่าป๊าป๊าเนี่ยนะคะ
นี่หนุ่มก็บอกว่าเขาดูแลลูกอย่างดีนะ
แล้วก็แถมยังเฝ้าดูพัฒนาการของน้องวีจิอยู่ตลอดเวลา

ล่าสุดค่ะโพสต์คลิปวิดีโอระบุว่า
ป๊าป๊า คำแรกมาแล้วลูกรักนะ นี่ โอ้โห
แล้วก็มีแฮชแท็กที่เขาชอบลงอยู่ประจำนะคะ
คือตั้งใจทำงานเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกให้ดี
สมุไรพ่อลูกอ่อนนะติดดินแต่บินได้

น่ารักเชียร์น้องวิจิ

กำลังพูดเลยนะสองขวบกว่าเนี่ย I see. See.

แฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยค่ะ

สองขวบกว่า นะฮะ

มามามา บ้ากินข้าวหรือเปล่ามามามา
เราก็นึกว่าชอบสามช่าครับผม

อ๋อขอบคุณมากฮะ

ผู้ทรงอิทธิพลของโลกนะฮะวันนี้รายงานว่าน้องลิซ่าและลิสาของเรานี่แหละครับ
แต่ในฐานะแฟชั่นไอคอนก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นทั่วโลกครับ
จึงไม่แปลกที่เธอเนี่ยจะทรงอิทธิพลระดับโลกจนติดสิบอันดับแรกสำหรับอันดับอื่นๆนะมีดังต่อไปนี้
นะฮะแล้วก็มาแห่งเจ้าแม่สายแฟชั่นที่มีคนตามเยอะอีกคนนึงครับ
เก่งมากลิซ่า เลิศมากอะเลิศมาก ถูกต้องนะฮะ ภูมิใจ
ขอชื่นชมเลยนะครับเยี่ยมมากครับน้องลิซ่าของเรานะฮะเป็นเอเชียหนึ่งเดียวเลย หนึ่งเดียวเลย
ครับผม เราต้องเบรกกันแล้วฮะเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ช่วงหน้าครับ
โอเคครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หลังครบทรงชาติ